โดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงนะคะ

คุณมีแฟนด้วยเหรอ มาริโอแฟนในมโน
มาริโอเมาเลอร์คุณผู้ชมกับช่องมาริโอเวิลนั่นเองค่ะ
รวมเอาความเป็นตัวตนของพระเอกคนนี้นะคะ

คือหลายคนจะไม่เห็นมุมนี้เลยนะคะ
แล้วก็มีรายการน่ารักนะคะชื่อว่าโอลันลานั่นเองค่ะ
สมชื่อจริงค่ะเพราะว่าล้านลาทุกคลิปเลยค่ะ

แล้วก็ได้ยิ้มไปกับหนุ่มโอ้ได้ตลอดค่ะ
คอนเทนต์ที่หนุ่มโอ้เขานำเสนอส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะคะสเก็ตบอร์ดรถสะสมนะคะ
หรือว่าจะเป็นการทำงานในชีวิตประจำวันทั้งหมดนี่แหละค่ะ
แถมยังมีนางเอกในเรื่องด้วยพี่โชว์ค่ะคุณผู้ชมผู้จัดการส่วนตัวมาร่วมเป็นบัดดี้ในรายการค่ะ
เรียกว่าถูกใจแฟนจนยอดวิวสูงปรี๊ดค่ะ
ตอนนี้ค่ะมีคนติดตามนะคะช่องของหนุ่มมาริโอสูงถึง หนึ่งจุดสองสี่ ล้านนั่นเองนะคะ

เบานะก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นะคะสำหรับเนี่ยโอ้หลั่นล้านั่นเองนะจ๊ะใช่

หนุ่มละกันเนาะคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยทำยูทูปปังมาก

คนนี้แหละเพราะว่าคอนเทนต์เฮฮาได้ใจไปเลย
ทำคนดูเนี่ยเอิ๊กอาร์กหัวเราะกันไปนะคะ

ก็ตามชื่อเจ้าตัวเลยนะนิกกี้นัชัดค่ะ
ที่มาพร้อมคอนเทนต์ที่หลากหลายนะขำกระจายทุกอันเลย
ทั้งรายการแชร์โลมา
เออพาสาวสวยนะคะมานั่งรถแล้วก็แบบแซะเรื่องร้อนนะคะ
หรือจะไปดูไลฟ์สไตล์ในชีวิตของเจ้าตัวก็มีให้ดูเหมือนกัน

ล้านล้านล้านทั้งนั้นเลยแต่ละคลิปอะเออนะคะ

แล้วก็มีแขกรับเชิญสุดปังเป็นกระแสนั่นแหละ
พาเรทกันมาร่วมรายการกับเจ้าตัวเพียบเลย
แต่ก็คนที่มาบ่อยที่สุดจะเป็นใครไปไม่ได้
นอกจากแฟนเขานี่คุณก้อยอรัชพ
ตอนแรกดิฉันนึกว่าแจ๊คแฟนฉัน
นี่แจ๊คแฟนฉันเขาไม่ค่อยได้มาบ่อยพี่แจ๊
เพราะว่าเขาทำช่องยูทูปของตัวเองเหมือนกันคุณผู้ชม
อันนี้มาแรงแซงทุกโค้งจริงเพราะว่าแจ๊คเนี่ย
เปิดช่องยูทูปเองนะตอนนี้ฟาดผู้ติดตามไปแล้วเกือบแปดแสนค่ะ
โอ้โหคนติดตามเยอะมาก
และยอดวิวคอนเทนต์ของเพลงแจ๊คนี้นะ
ที่แจ๊คร้องเอาไว้เนี่ยเก้าสิบสามล้านวิวไปแล้วคุณผู้ชมนะฮะ
รวมไปถึงที่หลายคนถูกอกถูกใจตอนนี้น่าจะเป็นรายการขอของดารา
คือหนุ่มแจ๊คเนี่ยไปทุกที่ไปทุกบ้านอะ
ใครให้ไม่ให้ก็จะเอานะแต่ว่าเขาเอาไปทำบุญนะคุณผู้ชมนะ

เฮฮาขนาดไหนให้ดูตัวอย่างกันนิดนึงจ้า

ครับ กล้องสวยป่ะถ้ากล้องสวยไม่ให้เอาออกนะ สวยมากอันนี้ฝากสับตะไคร้เลยครับคุณมดครับ สับตะไคร้ใช่ไหมขอ

จากเมืองทอง ช่วงโควิดที่เขายังไม่ให้ตีหม้อนะน้ำหม่ำทำไงอะ อะ อะราย
กันทั้งนั้นเลยก็ล้วงลึกความฮาอะไร

ฉันนะคะ มาตามกันต่อที่